ถ้าเกิดใครเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเลี้ยงไก่นะ
ช่วงนี้คุณต้องระแวดระวังสังเกตสังกาดี
เพราะมิเช่นนั้นไก่ของคุณอาจจะตกไปอยู่ในท้องของคนอื่นก็ได้ค่ะ
ไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่งเก้าสอง นะคะ
หมู่ที่หนึ่งในตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นี่ที่มาของไก่หาย

อยู่ในท้องของคนอื่นเรียบร้อยแล้วเป่งสักขนาดนี้ ต้องบอกว่าไปอยู่ในท้องของตัวอื่น
อนั่นแหละคุณคือคุณนเรศอัญชูฤทธิ์เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ภรรยาของเขาเนี่ยกำลังทำความสะอาดกวาดถูกวาดถูบ้านอย่างสบายอกสบายใจเลย
แล้วพอกวาดมาถึงหน้าบ้านปุ๊บโอ้โหแทบช็อกอะ
เจอตัวนี้คุณไอ้ตัวนี้งูเหลือมตัวขนาดใหญ่เนี่ย
นอนขดอยู่ใต้โต๊ะแบบผึ่งพุงสบายใจเลย
พอได้สติปั๊บนะพี่เขารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลามาอย่างรวดเร็วและใช้เวลาเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้น
นี่จับได้แล้ว จับพี่เหลือมออกมาได้เรียบร้อยแล้ว สบาย
พร้อมทั้งของกลางที่อยู่ในท้อง
ของกลางที่ทำให้พุงกลางเนี่ยค่ะบวมเป่งเลยชัดเจนเลย
ไอ้งูเหลือมมันคงบอกนะอย่าบีบท้องแรงเดี๋ยวย่อนเดี๋ยวย่อน

มาวัดความยาวของพี่เหลือมตัวนี้กันดีกว่า
ว่าเหมือบไก่เข้าไปเนี่ยตัวต้องใหญ่ขนาดโอ้
เหลือมตัวนี้ความยาวสี่เมตรเลยนะคะคุณ
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะพาพี่เหลือมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนปล่อยเนี่ยย่อนคืนออกมาหรือเปล่า
ช่วงนี้ต้องฝากบอกนะเห็นภาพแบบนี้แล้วมันแบบ
ทั้งสงสารทั้งแบบขนลุก
ต่อให้มันย่อนออกมาก็ไม่รับคืนแล้ว
เออใครที่บ้านค่อนข้างจะรกมีพื้นที่เป็นป่าเป็นสวนอะไรอย่างนี้
หรือว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรืออะไรแบบนี้คุณผู้ชมต้องระแวดระวังให้ดี
เห็นอะไรผิดสังเกตแบบนี้รีบโทรแจ้งพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยงสัตว์ยิ่งต้องระมัดระวังด้วย